ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับประเด็นทางการเมืองค่ะ
วิเคราะห์ถึงคำพูดนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าไม่สนใจนะคะ
สำหรับคำพูดของภาคการเมืองที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทั้งเกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ
และคำถามพ่วงประชามติบอกว่าจะเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะคะ
รวมถึงเนื้อหาของกฎหมายการทารุณกรรมสัตว์ที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวเกลียวกราวอยู่ด้วยนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้วันทำงานวันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้ว
วันนี้นายกอารมณ์ดีครับเมื่อสักครู่เห็นในข่าวก็ยังหยอก
ให้พรนักข่าวขอโทษขอโพยกันอยู่ที่ว่ากระทบกระทั่งกันอะไรต่ออะไร
บรรยากาศดีครับ แต่เมื่อวานน่ะสิ แม่เมื่อวานอารมณ์ของนายกไปกับ
อุณหภูมิของประเทศเลยนะครับ ดูหัวข่าวแต่ละฉบับ
เช้าขึ้นมาวันนี้ก็ตกใจกันทั้งนั้นอะบิ๊กตู่ยั่วจัดท้าวัดใจประชามติ
ตอบโต้สองพักไม่เห็นด้วยร่างรัฐมนูลนี่ของไทยรัฐฉบับอื่นก็
มาแนวเดียวกันล่ะครับนี่ของมติชน ค้าน ก็อย่าชิงสอสอ
บิ๊กตู่ท้าสองพักฉบับอื่นก็อย่างที่บอกแล้ว
มาในแนวเดียวกันหมด ถามว่าที่นายกแสดงท่าทีอย่างนี้
เป็นไรไหมล่ะครับ ผมบอกดีซะอีกครับ
ให้มองในมุมบวก เพราะว่านี่จะทำให้ประชาชนหันมาสนใจ
ว่าความคิดที่ขัดแย้งกันระหว่างฝ่ายนายก กับฝ่ายการเมือง
ประชาชนเห็นหัวข่าวอย่างนี้จะได้รู้ว่าเออ
เขาขัดแย้งกันเรื่องอะไร เขาเห็นไม่ตรงกันเรื่องอะไร
ฉะนั้น ข่าวแบบนี้ครับที่จะไปกระตุ้นให้คนสนใจร่างรัฐธรรมนูล
เพราะว่าร่างรัฐมนูลแจกไปเนี่ยรู้กันอยู่ครับ
ไม่มีคนอ่านหรอกแต่ว่าเอ๊ะถ้ามีข่าวแบบนี้
นายกออกมาหงุดหงิดฉุนเฉียวกับพักการเมืองพักการเมือง
ด่าหน้ากันทั้งพักใหญ่ทั้งสองพัก ออกมาตอบโต้นายกรัฐมนตรี
ก็ทำให้คนคิดว่าเออถ้าอย่างนั้น ขอดูหน่อยซิ
เอออ่านดูหน่อยสิรัฐมนูลเป็นยังไงเอาเรื่องคำถามพ่วงล่ะ
เออทำไมต้องมีคำถามพ่วงเอ๊ะคำถามพ่วงแบบนี้
นายกว่าไปทางหนึ่งฝ่ายการเมืองว่าไปทางหนึ่ง
กรกตว่าไปทางหนึ่งเขาเห็นไม่ตรงกัน
ไหนขอดูหน่อยซิ ว่าคำถามพ่วงที่ว่านี้
ถ้อยคำเป็นยังไง ฉะนั้นถ้ามองในแง่ดีนี่คือ
เป็นการเชิญชวนให้คนหันมาสนใจอ่านรัฐธรรมนูญ อ่านคำถามพ่วง
เพราะว่าถ้าข่าวมันเงียบไม่มีประเด็นแบบนี้เชื่อได้เลยครับ
รัฐมนูลแจกไปแต่งวดแรกสองล้านงวดที่สอง หกล้านงวดที่สามสิบเจ็ดล้าน
เดาได้เลยไม่มีคนอ่านแต่พอมีข่าวอย่างนี้
คนอยากอ่าน แล้วยิ่งมีข่าวออกมาในลักษณะนายกออกมาท้าทาย
ท่านบอกว่าท่านเชื่อว่าคนที่อยู่กับท่านน่ะเยอะ ฝ่ายการเมืองเขาก็เชื่อ
ว่าประชาชนที่อยู่ฝ่ายเดียวกับพรรคการเมือง และไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็มาก
เออ อันนี้ก็ วัดกันสิครับทีนี้วัดกันตรงไหนล่ะ
ก็วัดกันที่ลงประชามติ ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย
อย่ามองเป็นเรื่องตกอกตกใจเลยครับ มองว่านี่เป็นการโปรโมชั่น
ให้คนหันมาสนใจรัฐธรรมนูล หันมาสนใจคำถามพ่วง
เพื่อจะได้เปิดดูรัฐมนูลอ่านคำถามพ่วง
แล้วไปลงประชามติกัน แล้วไปลงประชามติกัน
แน่นอนนะครับจากนี้ไปถึงวันที่เจ็ดสิงหา
ก็จะมีบรรยากาศอย่างนี้เว้นแต่ว่านี่จากวันนี้ถึงวันที่สิบแปดก็
ก็อาจจะเบากันหน่อยเพราะว่าเป็นวันหยุด
ทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายการเมืองทั้งฝ่ายคอสช.
ทั้งฝ่ายนักข่าวก็คงจะ คงจะเบาลงหน่อย
ข่าวการเมืองจะเบาแต่เปิดขึ้นมาก็แง่ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าบรรยากาศที่มีความขัดแย้งกัน
ระหว่างฝ่ายผู้มีอำนาจในปัจจุบัน รวมไปถึงแม่น้ำสามสายสี่สาย
เพราะว่าอาจารย์มีชัยเนี่ยก็พลอยผนึกกำลังกับคอสชด้วย
อาจารย์มีชัยนั่น ไปประหมัดกับทางกกต.
ว่ากกตทำเกินหน้าที่เรื่องที่จะไปอธิบายข้อดีข้อเสียของรัฐธรรมนูญ
ฉะนั้นมีหลายคู่ล่ะครับ มีหลายคู่แต่ว่าสองปีก สองซีก
ซีกหนึ่งคอสชแม่น้ำสี่สายผู้มีอำนาจในปัจจุบัน
ซีกหนึ่งการเมือง การเมืองที่จริงก็รวมการเฉพาะกิจนะครับ
ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยนั่นไม่เคยเห็นอะไรตรงกันอยู่แล้ว
แต่ว่าคราวนี้พอมาถึงเรื่องรัฐมนูลก็ดูเหมือนว่ามาเห็นตรงกัน
แต่เห็นตรงกันก็ยังเหนียมเหนียมกันอยู่ว่าไม่ใช่พลังร่วมกัน
ต่างคนต่างเห็น ไม่ได้มาผนึกกำลังกันหรอก
ต่างคนต่างเห็นเห็นไปในทางเดียวกันคือ
เห็นว่าทั้งคำถามพ่วง และทั้งเรื่องของเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
รับไม่ได้ ประชาธิปัตย์ยังไม่ได้บอกว่ารับไม่ได้
แต่ว่าหัวหน้าพักใครต่อใครกรรมการบริหารพักแสดงความเห็นอย่างนี้
แล้วขืนไปบอกว่ารับได้ก็ประหลาดสิครับเอาละ สรุปก็คือว่า
ทั้งหมดที่เกิดความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติ และนี่จะเป็นการเรียกน้ำย่อย
ให้คนมาสนใจรัฐธรรมนูลและให้คนหันมาสนใจ
เรื่องของคำถามพ่วงเพื่อนำไปประชุมประชามติ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง
ใครไปถ่ายคลิปไว้เจอทุกคนล่าสุดสารวัตร ตำรวจคนหนึ่งก็เจอ
แล้วเราเอามาใช้ในบ้านเราโทษแรงนะฮะ
แต่ว่าการบังคับใช้กฎหมาย การพิจารณาประเด็นอันนี้ต้องระวังครับ

เมืองนอกเนี่ยที่เขาใช้กฎหมายฉบับนี้ เขาเลี้ยงสัตว์ไว้ไม่มีใครปล่อยมาเพ่นพ่านนะครับ
เขาเอาไว้ใช้เวลาคุณเลี้ยงสัตว์ไว้แล้วคุณทารุณกรรมเพื่อนบ้านเห็นไม่ให้ข้าวไม่ให้อาหาร
หรือไม่คุณไปทำร้ายสัตว์อย่างนั้นน่ะโดน
แต่เขาก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงออกมาเพ่นพ่านเหมือนบ้านเรา
บ้านเราเนี่ย ไปที่ไหนที่ไหนก็มีหมาจรจัดเยอะนะครับ
แฟลต์ตำรวจไปที่วัดพื้นที่สาธารณะเจอหมายิ่งต่างจังหวัด
ชาวบ้านก็ด่าทุกที เพราะว่าเขาบอกว่าจับหมาไปขังไว้ที่ไหนละทุ่งสีกัน
งบประมาณในการเลี้ยงหมาแต่ละวันก็ไม่ใช่น้อย
สุดท้าย เจ้าหน้าที่กอทมเทศกิจโดนชาวบ้านด่ามั่งอะไรมั่ง
ก็ทำให้เกิดสภาพที่ว่ามีหมาอยู่ตรงนั้นตรงนี้
หมาดีหมาบ้าก็ไม่รู้ แต่ว่ามีเยอะแยะ
แล้วพอเราออกพรบฉบับนี้ออกมาเอาสิครับ
ใครไปตีหมาใครไปป้องกันตัวเองนี่ผมไม่ได้เข้าข้างสารวัตรนะครับ
แต่ว่าใครไปป้องกันตัวใครบันดาลโทษะ
หรือสมมุติหมากัดเด็กอยู่ใครเอาไปตีหมา
หรือหมาจะมากัดลูกกัดเมียใครเอาไม้ไปตีหมาแล้วใครถ่ายคลิปไว้
พอไปว่อนกันในคลิปเอาทีนี้ยุ่งสิครับ
ฉะนั้นบ้านเราเนี่ยก็ดีหรอกครับที่เอาพรบฉบับนี้มาใช้เหมือนกับต่างประเทศเขา
แต่ต้องให้คำนึงถึงปัจจัยด้วยว่าในต่างประเทศเขาไม่มีหมา
ที่มาเพ่นพ่านอยู่อย่างนี้และเสี่ยงที่จะมาทำร้ายชีวิตคนแบบนี้
แต่บ้านเรามันมีสภาพอย่างนี้นี่ครับ พอมีสภาพอย่างนี้
เราจะสุดโต่งกันถึงว่าโอ้โหใครทำร้ายหมาไม่ได้
ใครถ่ายคลิปไว้ทำร้ายหมาใครมีไม้จะตีหมาไม่ได้
เอ้า ถ้าอย่างนั้นถามว่า แล้วเราเหมือนกับต่างประเทศไหมล่ะครับ
อันนี้ที่ผมบอกว่า ไม่อยากให้สุดโต่ง เพราะเราใช้กฎหมายเหมือนเขา
แต่ว่าองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดเหตุไม่เหมือนกัน
ก็เหมือนกับในต่างประเทศไงฮะ
เขาบอกว่าใครไม่ข้ามทางมาลายมีความผิด
รถไม่จอดทางมาลายมีความผิด บ้านเราก็มีครับ
แต่ว่าถ้าอยู่ไกลต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบล
คุณหาทางม้าลายเจอไหมล่ะครับ ไม่เจอเพราะไม่รู้จะมีไว้ทำไม
รถก็ไม่จอดทางมาลายเพราะมันไม่มีทางมาลาย
คนข้ามถนน ก็ข้ามถนนกันเอาตามความปลอดภัยไม่ต้องมีทางมาลาย
ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะเถนตรงเอากฎหมายนี้ไปจับว่า
ใครไม่ข้ามทางมาลายคนนั้นมีความผิด
อ้าว แล้วจะยังไงล่ะครับ
ผมถึงบอกว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย
เขาไม่มีบ้านนอกท่านไปญี่ปุ่นกันบ่อยเนี่ย
ไม่มีบ้านนอกไม่มีในต่างจังหวัด
ตัวเมืองกับบ้านนอกเขาเนี่ยกับชนบทเขาสภาพเหมือนกัน
เวลาเขาออกกฎหมายอะไรมาเนี่ยเขาก็ใช้บังคับทั่วประเทศได้
ของเรามันก็ยังเป็นว่าในตัวเมืองในชุมชน
เคร่งครัดกฎหมายอีกอย่างหนึ่งพอต่างจังหวัดไปไปหรือว่านอกเมืองไม่ต้องก็ได้ก็ไม่ต้องมากนะในกรุงเทพเนี่ยแหละครับ
ทางม้าลายถ้าคุณไปดูโน่นแถวไกลออกไป
แถวแถวบางขุนเทียนหรือสมัยไปไกลๆไปโน่น
มีไหมล่ะครับทางมาลายก็ชาวบ้านเขาก็ข้ามของเขาเป็นอย่างนั้น
นี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าการออกกฎหมายมา
แล้วบังคับให้คนปฏิบัติตามกฎหมาย
มันต้องดูเหตุปัจจัยด้วยครับ สรุปก็คือว่า
เรื่องของพรบธารุณกรรมสัตว์เห็นด้วย
จะปรับก็ปรับแพงไปเถอะเดี๋ยวนี้เขาก็บ่นกันว่า
เตะคนเสียค่าปรับห้าร้อยเตะหมาเจอเข้าไป
สองหมื่น อันนี้ก็เลยก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าเออเราจะหาความพอดีตรงไหน

นอกจากการจัดการกับคนที่ทำร้ายสัตว

ถ้ามีมาตรการดูแลเรื่องของต้นเหตุ

ก็นี่ ไงฮะ ก็นี่ไงครับทุกวันนี้ก็ ก็น่าจะดี ยิ่งขึ้น
เราก็ไปที่ไหนก็เจอหมาเพ่นพ่านกันอยู่เนี่ย

ครับ ครับ สวัสดีครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็มีเรื่องของข้อกฎหมายที่ยังแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ
ระหว่างเรื่องของการทำร้ายคนกับทำร้ายสัตว์นะฮะ